แปด นัดนัดแรกวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับ
อีกหนึ่งรายการทางไทยรัฐทีวีนะครับ
สำหรับศึกยอดมวยไทยรัฐทุกวันเสาร์บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
คู่เอกสัปดาห์นี้ครับเป็นการโคจรมาเจอกันของ
มวยคู่ดุเดือดที่ต่อยกันล้มกลิ้งล้มหงายเมื่อไฟล์ที่แล้ว
ติดตามทัศนะได้นะครับจากพี่ชัยศรีจันบี้
แล้วก็ข้อมูลจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
คู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ห้ามพลาดนะครับ
เป็นการโคจรกันมาพบกันอีกครั้งหนึ่งของคู่มวยนรกแตกครับ

ยกเดียวไม่เห็นถึงสองนับเดือดทะลุจอนะครับ

หมัดแลกแข้งโอ้โหหนักพอกันครับ
ระวังตัวไว้ให้ดี ไฟต์นี้ผมมาไว้แน่

โอ้โฮ
เทียบสัดส่วนนะครับฉลามศึกเองก็อายุสิบเก้าปี
สูง๑๗๕เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยอยู่ที่หกสิบสามจุดหกกิโลกรัม
รอบอกว่าได้ สามสิบสี่จุดห้า นิ้วแล้วก็ช่วงแขน สามสิบจุดห้า นิ้ว
ขณะที่ขุนศึกนี่อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ
มวยคู่นี้อ่อนแก่กันหนึ่งปีก็แหมไม่ห่างนะครับ
สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลกรัม
บอกสามสิบเจ็ดแล้วก็ช่วงแขนสามสิบเอ็ดนิ้ว
ดูจากรูปร่างแล้วนะครับมีดีคนละอย่าง
ขุนศึกได้หนาส่วนฉลามศึกได้ลอยกว่าหน่อยครับ
คู่นี้เปิดศึกภาคที่สามแม่ดุเดือดทะลุจอแน่นอนนะครับ
ไฟแตกหักห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ
เอาละครับมาดูข้อมูลด้านขวามือผมก่อนนะครับ
มุมแดงรายนี้ฉลามศึกสขวนิสสังรอดนะครับ
หรือว่าเดิมก็คือโชชัยปสุวรรณโชธครับ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแทร่มาใหม่สี่ไฟล์แล้ว
ก็ชนะสามแพ้หนึ่งผลงานไม่ธรรมดานะครับ
ซ้อมอยู่มกรุงเทพธนบุรีมีบังหลดประกายฟ้าสิทธิ์เสยนี่ดูแลอยู่
แล้วก็อยู่ในสีเสื้อของผู้สนับสนุนก็คือสขวานิสสังรอด
เป็นมวยจังหวะฝีมือดีแข้งซ้ายนี่ออกได้เนียนตามากๆนะครับ

เคยพลิกเกมร้อยละบาทมาแล้วสองครั้งนะครับ
เอาละครับมาดูที่ซ้ายมือเจ้าของฉายามนุษย์โรมันนะครับ
มุมน้ำเงินขุนศึกอพิมลศรีหรือว่าเดิมๆก็คือกรตวีรชัยนะครับ
รายนี้โอ้โหน้ำเลี้ยงดีหน้าเสือดีมากๆนะครับ
ก็อยู่กับประธานเอกบางไซซ้อมที่ชลบุรีนะครับ
แล้วก็อยู่ในสีเสื้อของพลตำรวจเอกอัครเดชพิมลศรีครับ

กำปั้นนี่หนักแรงมากๆนะครับ

กลับมายืดเส้นยืดสายได้ สี่ห้า ไฟล์

มวยคู่นี้แข้งแลกหมัด
พี่ชัยศิษย์อาจารย์บี้ชอบใครนี่ไปฟังกันครับ

ต้นผมก็ดูที่ฉลามศึกครับ
เป็นมวยจังหวะรัดกุมดีกว่า
อาจจะมีต่อยน็อกต่อยนับได้ครับ
แล้วก็ปลายก็มีเข่าในมีค้ำค้ำหน้า

จะเอาย้ำแค้นชนะขุนศึกไปอีกครั้งครับ
เดี๋ยวดูครับว่าทั้งคู่จะแก้เกมมาอย่างไรนะครับ
ติดตามพร้อมกันในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ